ไปดูต่อกันที่พี่อินบูโดกันกันหน่อยค่ะ
ช่วงโควิดหลายคนอยู่บ้านทานเยอะทานเพลินไป
แต่สำหรับพี่อินบอกเลยว่ายิ่งผอมลงผอมลงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
พอมาเจอช่วงโควิดก็ลดน้ำหนักดูแลตัวเองไปเลยในทีเดียวนะคะ

ช่วงหยุดอยู่บ้านเนี่ยอาจจะกินเยอะไปบ้างแต่ว่าก็ดูแลตัวเองให้แบบสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องผลงานเพลงที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะดูพี่อินแล้วก็วงบูโดกันเนี่ยกลับ คัมแบ็กมาทำเพลงได้หรือเปล่า
เห็นพี่อินบอกว่าแว่วมานะคะว่าแปดปีที่ห่างหายกันไปเนี่ยอาจจะกลับมาก็ได้ค่ะ
คุมอาหารแล้วก็พยายามหมั่นออกกำลัง
ที่เขาทำไอเอฟกันใช่ไหมคะ
เอฟอีไม่ทำแล้วจะทำเฉพาะช่วงที่มันต้องการ
ก็อยากนะอยากได้สักเลขห้าถ้าแบบห้าสิบ ห้าถึงห้าสิบถึงห้าสิบห้าอะไรอย่างนี้
นี่มันดีดขึ้นมาภาพเก้าโควิดอะถ่ายละครทำงานเพลงเตรียมออกซิงเกิลแต่คอนเสิร์ตยัง ยังไม่มี
ฝากเพลงค่ะในรอบแปดปีค่ะซิงเกิ้ลที่หนึ่งปล่อยไปแล้วค่ะเธอสบายดีหรือเปล่า
แล้วก็อีกซิงเกิ้ลหนึ่งที่กำลังจะตามมาเร็วนี้ก็คือใจหายยังหายใจต้องฝากด้วย
ใจหายยังหายใจนะคะ
ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดนะรอฟังกันนะคะ